ส่วนเหตุการณ์นี้เขาบอกทนไม่ไหวแล้วป้าข้างบ้านจุดเตา
ทอดปลาควันเนี่ยขโมงไปหมดเลยเขาบอกเขากลัวสะเก็ดไฟ
ช่วยมาดูหน่อยกลายเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ
เพราะป้าแกบอกว่าเอ้าทำกับข้าวข้างถนนนี่มันผิดด้วยเหรอ
และที่เพื่อนบ้านที่ไปแจ้งจอดมอเตอร์ไซค์บนฟุตปาดเนี่ยมันผิดไหม
ทำไมตำรวจไม่ไปจับโอ้โหนี่ค่ะจากการทอดปลาสองนาที
สองตัวเป็นเรื่องเลยนะคะนี่ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยจุดเนี้ยเห็นไหม
ควันควันที่มันลอยลอยมาตามลมไหมคะคือคุณป้าเนี่ยตั้งเตาทอดปลา
แล้วควันมันก็ฟุ้งรบกวนเพื่อนบ้านเขาว่าอย่างนี้นะ
คนถ่ายก็คือเพื่อนบ้านนี่แหละค่ะเปิดเป็นร้านสกรีนเสื้อ
บอกสุดทนแล้วพฤติกรรมคุณป้าข้างบ้าน วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะ
อยู่ที่ปากซอยวัดไตรสามัคคีค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ลักษณะเนี่ยมันเป็นอาคารพาณิชย์หลายหลังติดริมถนนค่ะได้คุยกับฝั่งคนที่เขาเป็นคนถ่ายคลิปมาก่อน
แจ้งความก่อนก็คือนายธีรชัยเลิศวงชัยกุลเจ้าของร้านสกรีนเสื้อเขาบอกว่า
ป้าข้างบ้านอะจุดเตาทอดปลาควันขโมงเลยเมื่อวานนี้แล้วตอนนั้นลมมันก็แรง
เขาก็กลัวว่าสะเก็ดไฟจะปลิวมาติดผ้าที่ร้านก็ไปแจ้งตำรวจที่ป้อมให้ช่วยมาดู
พอมาถึงก็เข้าไปพูดคุยกับป้าเขาบอกคุยกับป้าแล้วเหมือนจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
เขาออกมาทอดปลาแต่ตอนตอนที่ผมไปดูเขาก็ทอดปลานะ
แต่เหมือนช่วงแรกพอลมมันเริ่มแรงแกก็เริ่มยิ่งแบบยิ่งสุมเข้าไปใหญ่
ยิ่งคนคนมองอีกแกก็ยิ่งสุมเข้าไป เหมือนเหมือนแกแบบสะใจแก
แล้วเขาบอกว่านอกจากเรื่องตั้งเตาทอดปลามันมีประเด็นเรื่องจากการแตกด้วย
คือใจกันของคุณป้ามันตกแตกคุณป้ากล่าวหาว่าเขาเป็นคนทำแตก
เขาบอกว่าผมไม่ได้ทำตอนนั้นลมมันแรงมันพัดใจกันล้มลงมาเอง
คือทางฝั่งเพื่อนบ้านรายนี้เขาบอกว่าจริงที่ผ่านมาคุณป้าแกก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านมาประปราย
ผมก็ไม่อยากพูดอะไรมาก เราก็เลยบอกอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณป้าเอง อืม
คุณป้านะคะคือคุณป้าสาวิตรีค่ะเธออายุหกสิบสี่ปีนะ
คุณป้าบอกอะป้าเล่าให้ฟังเมื่อวานตอนเที่ยงป้าเอาเตามาวางหน้าบ้าน
จุดเตาเนี่ยนะไม่เกินสองนาทีเลยไฟก็ติดแล้วทอดปลาก็ทอดแค่สองตัว
อยู่ร้านสกรีนเสื้อที่อยู่ข้างเรียกตำรวจมาป้าก็งงนะว่าแจ้งความข้อหาอะไร
ทำกับข้าวนี่ป้าผิดเหรอแล้วยังไงคือจับจับป้าด้วยการจุดไฟสองนาทีทอดปลาสองตัวอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้คิดเลย คือเป็นการทอดปลา

ก็เลยติดเตาถ่าน

ทีนี้คุณป้าก็เลยฝากคำถามน่าสนใจไว้

และอย่างนี้ร้านค้าที่ย่างปลาย่างไก่ขาย

ตำรวจจับไหมผิดกฎหมายข้อไหนบ้างหรือเปล่า

มันผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอแล้วทำไมไม่ไปจับ

มาจับป้าข้อหาทำกับข้าวทอดปลาเนี่ยมันยังไง

ที่บอกว่าลมแมลงพัดจนตกเองใช่ไหม

ลมมันจะแรงขนาดไหนเชียวทอนาโดหรือเปล่า

เราเลยไปคุยกับบุคคลที่สามกันแล้วกันนะคะ คุณพวงทองธนัทพง
เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันกับบ้านคุณป้าเหมือนกัน
ก็บอกว่าคือคุณป้าแกก็แกก็บอกหา
มาหาว่าเธอเป็นคนทำจากกันคุณป้าแตกเหมือนกันนะนะ
เธอก็บอกว่าไม่ได้ทำลมมันแรงจริง
แต่ว่าทำไมมันไม่มาเก็บไปอะเราก็ทำ
เห็นแจกันอยู่หน้าบ้านเราแจกันที่อะไร
สงสัยมันตกแตกแล้วทำไมมันไม่มาเก็บไปอะเราก็ถามเงี้ย
พอสายๆว่าคุณธีรชัยบอกไม่ใช่หรอกกล้องวงจรปิด
มันเห็นอยู่ว่ามันตกในอ่างแล้วมันไปเอาถุงก็แก๊ปจับ
แล้วมาวางไว้วางไว้หน้าบ้านเรา
วางไว้หน้าบ้านเราเสร็จแล้วมันก็มาถ่ายรูป

พอวันที่ยี่สิบเก้าไปแจ้งความสามดาวมาเลยถ่ายถ่ายใหญ่
แล้วก็มาวันนี้ตำรวจมาถ่ายอะไร
คือสุดท้ายแล้วเพื่อนบ้านถึงกับต้องเอาคลิปเนี่ยค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นใจกันไหมคะ
นั่นใจกันใช่ไหมที่วางอยู่บนโต๊ะน่ะหรือเปล่า
ใช่ไหมคะที่อยู่ตรงเส้นขอบแดงแดงทางซ้ายนะคะ
อันนี้เราวงให้ดูควันที่มันออกมาจากการทอดปลาของป้า

เขาก็เลยเหมือนกับว่าเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปเป็นหลักฐาน
แสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองของเพื่อนบ้านนั้นนะคะ

แต่เพื่อนบ้านเขาบอกว่าก็ไม่อยากมีเรื่องด้วยเท่าไหร่
เพราะว่าแหมมันบ่อยเหลือเกิน
ค่ะแต่ก็เป็นเพื่อนบ้านกันแท้เนอะ
แล้วก็จะยังไงก็ยังต้องอยู่ใกล้กันยังต้องอยู่ข้างกัน
แต่บางทีจะบอกว่าเออฉันทำอะไรไม่ดี
ทำไมจะทำไม่ได้คนอื่นยังทำไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้
มันเลยกลายเป็นทุกคนก็จะทำไม่ดีกันไปหมดเลยเหรอหรือยังไง